ภาพนั้นผมเขียนจากรูปถ่ายนะเป็นภาพถ่าย
แล้วก็เป็นมุมที่สวยงามมาก

ผมก็เลยเลือกเลือกเอาภาพนั้นมาเขียนเป็นลายเส้น
ในนามของไทยรัฐนะครับคงจะไม่มีการ์ตูนิสต์
คุณชัยบอกผมนะครับว่าที่คุณชัยเลือกภาพนี้
ที่ระลึกที่บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดจัดทำขึ้น
ในโอกาสร้อยปีชาตการในกัมพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่ยูเนสโกยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ลายเส้นบนสแตมถูกรังสรรค์จากฝีมือของชัยราชวัฒน์
นักเขียนการ์ตูนการเมืองแถวหน้าของเมืองไทย
ชัยราชวัฒน์บอกว่าที่เลือกภาพนี้มาเขียนลายเส้นจัดพิมพ์สแตมป์เพราะสื่อถึงบุคลิกที่ชัดเจนของผอ.กัมพลเป็นคนเด็ดเดี่ยวมีพลังส่วนเลขศูนย์ในข้อความร้อยปียังสื่อถึงม้วนกระดาษในแท่นพิมพ์
บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดได้จัดทำสแตมป์ที่ระลึกเฉลิมฉลองร้อยปีชาตการในกำพลวัชรพลด้วยการพัฒนาเทคนิคพิเศษพิมพ์ฟอยล์สีเขียวบนตัวเลขราคาห้าบาทและสีเขียวบนข้อความร้อยปีชาตการในกำพลวัชรพล
เมื่อนึกถึงผอ.กัมพลวัชรพลที่อยู่คู่กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ หนังสือพิมพ์อันดับหนึ่งของเมืองไทย คนจะคุ้นชินกับสีประจำของหนังสือพิมพ์ นั่นก็คือสีเขียวที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์
ที่ผ่านมาเราก็มีบุคคลสำคัญ ระดับโลก ที่เป็นคนไทยทั้งหมดเนี่ยจนถึงวันนี้คนล่าสุดก็คือผอ.กัมพลวัชรพลเป็นคนที่ ยี่สิบแปด และในจำนวนนี้เราก็สร้างเป็นสแตมมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ท่านด้วยกัน
ที่สามารถบันทึกเรื่องราวบุคคลสำคัญของชาติ

การจัดพิมพ์สแตมในวาระพิเศษแต่ละครั้ง
ยังถือเป็นการบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์
เรื่องราวของบุคคลสำคัญที่อุทิศตนเพื่อส่วนรวม
จนปรากฏเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมวงกว้าง
และได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญระดับโลก
แตมที่ระลึกร้อยปีชาตการในกัมพลวัชรพล
จึงเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ได้จารึกคุณงามความดี
ที่ท่านได้ทุ่มเทให้กับวงการศึกษา
และสื่อสารมวลชนไทย
แล้วก็คุณอุปการณ์ที่คุณกัมพลเนี่ย

คู่ขนานไปกับการทำอาชีพเรื่องสื่อสารมวลชน

เมื่อทราบว่าคุณกัมพลเองมีความตั้งใจ
ที่จะนำเอาสองอย่างนี้เข้ามารวมกัน

ถ้าสามารถปูพื้นการศึกษาให้เด็กไทยเท่าทันสื่อ
ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปมากก็จะเป็นเรื่องที่ดีครับ
ขอขอบคุณทางไปรษณีย์ไทยเป็นอย่างมากนะครับ
ที่ให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนเรา

ตั้งแต่เราติดต่อแล้วก็ขอความรู้ต่างๆนะครับ

ข้อกำหนดต่างนานานะครับ
จนวันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
พร้อมที่จำหน่ายในวันที่ สิบเก้า นี้แหละครับ
ชุดพิเศษที่ทางไทยรัฐจะเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ
ก็จะเป็นรูปเล่มมีมีเรียกว่ามีปกแข็งนะครับ

แล้วก็จะขายในมูลค่า สองร้อย บาท

จะนำส่งให้กับมูลนิธิไทยรัฐต่อไปครับ